จากมังคุดฮะเป็นสูตรของอาจารย์รุ่งอาจารย์รุ่งคือใครท่านเคย
นำเสนอแล้วเมนูอาหารทำจากมังคุดรอบนี้กำแพงเพชรทำอีก
นะครับอยู่ศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
มีเมนูที่ทำมาจากมังคุดเนี่ยหลายต่อหลายเมนูเอาเมนูแรกก่อน
นูแรกคือข้าวอบมังคุดข้าวอบนะแล้วก็ใส่มังคุดลงไป
ข้าวอบคล้ายเราเคยทานนะจะใส่กุญเชียงจะใส่กุ้ง
ใส่ลูกเกดเม็ดมะม่วงหมูหยองใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่มังคุดแถมไปด้วยและที่สำคัญไม่ใช้น้ำมันพืชนะฮะ
ไม่ใช้น้ำมันแต่ใช้เนยแทนโอ้โหคราวนี้กลิ่นจะคลุ้งหอมฟุ้งน่าทาน
นี่ฮะ น่าทานน่ารับประทานมากใส่มังคุดลงไปเรียบร้อยแล้ว หน้าตาดี
หรือคุณสุภโชคคุณเร็วเกินไปแล้วคุณอ่านเร็วเกินไปแล้ว
เพราะอาจารย์ใส่กัญชา อาจารย์ใส่กัญชาเพื่อความละมุนปาก
ละมุนลิ้นแถมลงไปอีกต่างหากเมื่อสักครู่นี้มีมีวัตถุดิบแล้วล่ะ
กัญชาลงไปแบบนี้เลยมาถึงเนี่ยจะกินอะไรก่อน
กินกัญชา เพื่อความละมุนลิ้น แบบนี้นี่เมนูแรกนี่เมนูแรก
ขยับต่อไปดูเมี่ยงคำฮะเมี่ยงคำก็คล้ายกับเมี่ยงคำปกติ
แต่รอบนี้น้ำจิ้มที่หยอดหวานนะน้ำจิ้มเมี่ยงคำเนี่ย
ทำมาจากเอามังคุดใส่ลงไปด้วย
เพราะฉะนั้นพอใส่มังคุดลงไปด้วยเนี่ยโอ้โห อร่อยเลิศเหลือเกิน
ตัดกันดี สุดๆเลยนะฮะอีกเมนูหนึ่ง
ผมชอบเมนูเนี่ยยังไม่เห็นภาพนะพายมังคุดรู้จักพายแอปเปิ้ลใช่ไหม
พายสับปะรดพายช็อกโกแลตรอบนี้เป็นพายไส้มังคุดอะ
คือบดละเอียดเรียบร้อยเลยแล้วเอาไปอบฮะอบประมาณสักสามสิบนาที
จากนั้นมาก็สามารถรับประทานได้เลย มันมันคงมีกลิ่นหอมแบบ
ก็คือพายนั่นแหละ แต่ข้าง ในเป็นไส้มังคุด อยาก ทานอะค่ะ
น่ารับประทานมากนี่ขนาดเห็นเนี่ยอยากจะกินตั้งแต่ดิบๆเลยใจเย็น

อันนี้ทาร์ตไข่ไส้มังคุด

แต่ว่ารอบนี้เป็นทาร์ตไข่ไส้มังคุดฮะ

อาจารย์เดี๋ยวส่งเบอร์มือถือมาให้สักทีหนึ่ง

ไม่เป็นไรผมผมบอกเบอร์ได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อ๋อไม่ต้องบอกแล้วขึ้นให้เรียบร้อยแล้วที่หน้าจอ
อยากได้สูตรอาหารของอาจารย์รุ่งสูตรไหน
ขอได้เลยไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นฮะ

อาจารย์เขามีเมนูมาแปลกให้เราได้เห็นเรื่อยเลยนะ

น่าทาน ด้านหลัง น่าทานมาก